ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

อย่าปล่อยให้มันเลยผ่านความสูญเสียที่มันเกิดขึ้น
กรณีน้องผู้หญิงเจ็ดขวบน้องจีหุ่น
ที่ถูกลืมอยู่ในรถตู้ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น
แล้วก็กลายเป็นว่ามาเจอน้องเป็นศพแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องให้พ่อแม่เขาสงสัยแหละ
ถูกไหมคะเขาเสียลูกสาวคนเดียวไปหนึ่งคนเนี่ย
ตอนนี้พ่อกับแม่ยังคงสงสัยอยู่นะคะ
สำหรับการเสียชีวิตของน้องถึงแม้ว่า
ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
มีการเปิดเผยผลการชนะสูตรเบื้องต้นออกมาว่าน้องเนี่ย
คือเป็นฮิสโตรกแล้วน้องก็เสียชีวิต
เพราะว่ามีเลือดไหลออกทางปากทางจมูกเนี่ยนะคะ
แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ
รายละเอียดผลการชนะสูตรพลิกศพนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยมาพร้อมกับทนายความเลยนะคะ
ไปที่ว่าการอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

นำไปยื่นต่อโรงพยาบาลตำรวจ

ย้ายไปฝากที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
เป็นระยะเวลาคือ สิบห้า วัน
คือคุณแม่ชื่อว่าคุณเมธิกา

ยืนยันบอกว่าจะไม่เผาร่างของน้องจีหุ่น
กว่าคดีจะคลี่คลาย

โดยเฉพาะคุณแม่เมธิกาบอกว่า

แต่ถ้าเกิดว่าจะมาขอโทษก็พร้อมค่ะยอมรับคำขอโทษ
แล้วต้องมีการพูดคุยเรื่องของการเยียวยาต่างด้วยนะคะ
อันนี้ในส่วนของเรื่องของการเยียวยา
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่าของน้องจีหุ่นเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ตอนนี้รถตู้จอดที่ไหนอะ

นี่เขาไปที่โรงพักพานทอง
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องเนี่ยกลับบ้าน
ใช่ กลับบ้านนะไป อยู่เลย กลับบ้านลูก กลับบ้านก่อนเลยนะกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปทำพิธีให้ค่ะ
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านนะไป ไปไปไป พ่อแม่เลยนะลูกนะ

กิน คือกังวลว่าลูกจะ มานะมาเลยนะกลับมา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันเนี่ยลูกไปพร้อมกัน กลับเลยกลับเลย กลับเลยนะตามมาตามมา ได้ยินแม่แล้วกลับแล้วเนาะลูก
ฟังเสียงแม่กับยายแล้วปวดหัวใจอะ

เนี่ยคนเป็นแม่คือคนที่ใส่หมวกดำใส่แมสสีดำนะคะ
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณยายที่ใส่หมวกสีน้ำตาลอะ ยังไงยายเอ้ยย่า ค่ะ

กลับนะลูกเดี๋ยวย่าทำกับข้าวให้กิน

คุณผู้ชมทีนี้ตรงนี้น่าสนใจค่ะ
เราไปได้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมานะ

คุณแม่เนี่ยนี่ไปพบพนักงานสอบสวน

อันนี้เป็นจังหวะที่รถคันก่อเหตุรถตู้ของโรงเรียนคันที่สามเนี่ยนะคะ
ก็ขับเข้ามาในซอยก่อนที่มาจอดนะจอดในโรงเรียน
แล้วเปิดประตูให้เด็กลงจากรถ
ในรถตู้คันที่สามของโรงเรียนคันนี้มีเด็กนักเรียนทั้งหมดเจ็ดคน

เดี๋ยวมีกล้องอีกมุมหนึ่งนะคะอันนี้จังหวะเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
ถึงโรงเรียนแล้วนะคะนี่ค่ะก็มาตามทางตามปกติ
นี่ซ้ายมือของจอนะคะมาถึงโรงเรียนแล้ว
แต่มันมีเสาบังอยู่เห็นไหมแต่ไม่เป็นไร
คือเราพยายามนับจำนวนน้องที่ลงมาจากรถตู้นี่ค่ะ

จอดรถแล้วคนที่หนึ่งเดินลงมาจากรถตู้คันที่สาม
แล้วก็ค่อยทยอยเดินลงมาเดินลงมา
จนกระทั่งครบหกคนแต่คนที่เจ็ดคือน้องจีหุ่น

พอหกคนลงมาเท่ากับว่าเด็กมีเจ็ดไงน้อย
จริงคุณต้องอยู่บนรถแล้วประตูรถปิดแล้วเลื่อนตัวออกไปเลย
ใช่ จากนั้นคุณครูบุญลือก็คือครูที่ขับรถเนี่ยนะคะ
ก็ขับรถไปจอดส่งคุณครูอีกตึกเรียนหนึ่ง

มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตูทางออก

ครูบุญลือครูคนที่ขับรถเนี่ยพอไปจอดรถเสร็จปุ๊บจอดที่จอดรถนะคะมันเห็นชัดเลยค่ะคุณผู้ชมว่าครูบุญลือเนี่ยนั่งอยู่ในรถสักประมาณสี่ห้านาทีได้
นั่งอยู่ประมาณสี่ถึงห้านาทีไม่ยอมลงจากรถ ครับ
ทีนี้ใครต้องถามประเด็นนี้กับครูบุญเรือคะตำรวจ

ตำรวจก็ถามค่ะถามว่าคุณนั่งอยู่ทำไม
ครูบุญลืออ้างบอกว่าอ๋อ
จอดรถเพื่อรอให้รถบัตรโรงเรียนเข้ามาจอดให้เรียบร้อยก่อน
ก่อนที่ผมจะลงจากรถตู้คันนั้น

หรือว่ามันจะคือการมันจะเป็นจอดขวางกันเหรอหรือยังไง

นั่งอยู่สักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะก่อนที่จะลงจากรถนะ

ช่วงเหตุการณ์ตรงนี้ทำให้แม่สงสัยว่า
ครูบุญลือเนี่ยทำอะไรอยู่
คุณทำอะไรถึงไม่ยอมลงจากรถ พอคุณลงจากรถก็เดินไปทางหน้ารถ
ไม่ได้มาเปิดประตูก้มดูอย่างที่ให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าพอปิดคือเหมือนลงจากรถแล้ว
ไปก้มดูตั้งประมาณสักสามรอบใช่ไหมคุณ เออ เออ ใช่ นั่นแหละค่ะ อืม
ข้อมูลให้สองครั้งไม่ตรงกันสักครั้งเลยนะคะ มันก็แปลก
คุณแม่บอกแบบนี้นะคะ แม่บอกว่าทั้งหมดเนี่ย อ่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตสงสัยอืม
ไม่ได้เป็นการปรักปรามครูนะคะอยากให้ตำรวจเนี่ย
ช่วยขยายผลเรื่องนี้แล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งค่ะ
ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมต้องต้องอยู่ต่อทำไมจอดแล้วทำไมไม่ลงอะไรอย่างนี้
สิ่งที่แม่ทำอยู่เนี่ยทุกวันนี้ที่แม่ต่อสู้อยู่ทุกวันนี้แม่ก็ทำเพื่อหนู
อยากให้หนูได้รับความยุติธรรม ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะทอดทิ้งหรือว่าไม่สนใจนะ
แม่สู้เต็มที่ลูก
อะ ทำไมบอกแบบนี้อีกแล้วอะคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยสอบถามครูบุญลือไอ้กรณีที่บอกว่า
นั่งอยู่บนรถสักประมาณสี่ถึงห้านาทีก่อนที่จะลงมาอ้าว
ครูบุญลือบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ ไม่ได้นั่งอยู่บนรถ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมตำรวจล่ะค่ะหน้าที่ของตำรวจ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะภรรยาของครูบุญลือก็นำกระดาษที่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
มาให้กำลังใจเธอกับครูบุญลือแล้วก็เราก็พยายามที่จะถามต่อนะครับ
แต่ทั้งคู่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เพราะเขาบอกว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
ครับ นะคะเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องต้องให้สิ้นสงสัยจริงๆนะนะคะ
มันก็เป็นสิทธิ์ที่พ่อแม่ของน้องจะสงสัยได้
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตำรวจก็ต้องทำหน้าที่นะฮะ
ค้นหาความจริงแล้วก็เอาความกระจ่างออกมานะครับ